คุณผู้ชมครับมีแรงงานไทยคนหนึ่งอยู่ที่อิสราเอล
เขาได้โพสต์คลิปเอาไว้นะฮะในเฟซบุ๊กส่วนตัวเมื่อแปดตุลาคมตอนสี่ทุ่ม
ตุลานี่ก็คือวันอาทิตย์ ค่ะ
หลังจากที่เริ่มต้นสู้รบกันอย่างหนักตั้งแต่วันเสาร์ใช่ไหมที่ เจ็ดตุลา ค่ะ
ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นคลิปช่วงคืนไหนอย่างไรนะฮะแต่มันน่าเศร้าก็คือที่เขาบอกว่า
ขอให้ได้กลับมาเจออีกกินข้าวด้วยกันอีกเนี่ยสุดท้ายเพื่อนของเขาในแคมป์เดียวกัน
คนงานด้วยกันเนี่ยเสียชีวิตไปถึงหกคนนะฮะ ไปดูคลิปนี้นะฮะ
เร็วเร็วเร็ว มีแต่เสียงปืนนะครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นคลิปที่ นาย
อนุชาบุญยสารอายุ สามสิบสี่ ปีนะครับเป็นชาวนครราชสีมาเป็นแรงงานไทยที่อยู่ที่อิสราเอลโพสต์เอาไว้ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว
เมื่อแปดตุลาคมตอนสี่ทุ่มครึ่ง โพสต์คลิปนี้นะฮะพร้อมกับระบุว่าเหตุการณ์จริงต่อหน้าเลย
ผมขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้งเด้อ
ก็ต้องหลบต้องหนีกันนั่นแหละ อันนี้คือคืนวันอาทิตย์นะแปดตุลาแล้วนี่ฮะหลังจากนั้น
เช้าวันต่อมาจันทร์ที่เก้าตุลาคม คุณอนุชาโพสต์เพิ่มเติม ภาพนี้เป็นสีขาวดำ
หมดเลย บอกว่าในที่สุดก็ไม่ได้มากินข้าวด้วยกัน หลับให้สบายนะ
หลอยแจ็คหม่อน พ่อใหญ่ดอน
พ่อใหญ่ปูโจ้ เห็นบ่นว่าเหนื่อย ไม่เหนื่อยแล้วนะ
แล้วก็มีรูปของเพื่อนคนงานเนี่ยตามที่เขาเอ่ยชื่อเนี่ยหกคนนะฮะ ค่ะ
ทุกผู้ชมครับเราก็วีดีโอคอลไปคุยกับคุณอนุชานะฮะ
คุณอนุชาบอกว่าหลังจากเกิดเหตุเนี่ย คืออย่างที่ท่านผู้ชมเห็นคลิปได้ยินเสียงปืนเนี่ย
คือมีทหารเนี่ยหลังจากเกิดเหตุถูกยิงถล่มอะไรพวกนี้เขาก็เข้ามาเคลียร์พื้นที่นะฮะ
พบว่ามีคนเสียชีวิตในห้องพักที่เป็นแรงงานชาวไทยหกคน
เป็นชาวอุดรธานีห้าเป็นชาวสกลนครหนึ่ง
ซึ่งทั้งหกคนที่เสียชีวิตคุณอนุชาบอกผมรู้จักหมด
เนื่องจากนี่คือเพื่อนร่วมงานกันทำงานอยู่ฟาร์มเลี้ยงวัวฟาร์มเลี้ยงไก่ด้วยกัน
แค่พักอยู่คนละตึก อย่างในคลิปที่คุณอนุชาโพสต์เอาไว้เนี่ย
คุณอนุชาบอกถูกมายิงถล่มใส่ที่พักคนงานกันเนี่ยผมก็หลบ
ผมก็หลบอยู่ในห้องของผมได้ยินเสียงปืน
แต่ตอนนี้คุณอนุชาอพยพมาอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยแล้วนะ
แต่ก็ยังไม่การันตีว่าจะปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่ไม่ได้อยู่ที่เดิมแล้ว
เมื่อวานนี้มีหัวหน้างานฟาร์มวัวที่เป็นชาวอิสราเอลเองก็ได้ออกไปให้อาหารวัว
ก็ถูกยิงตายไปอีกคนนึง ส่วนเพื่อนคนงานไทยทั้งหกคนที่เสียชีวิต
ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างไม่รู้ว่าศพไปอยู่ที่ไหนยังไง
เท่าที่ทราบเนี่ยเขายังเคลื่อนออกมาไม่ได้แต่ตอนที่เขามาเคลียร์พื้นที่เนี่ย
ทางทหารอิสราเอลเขา ยืนยัน ว่า เสียชีวิต แล้ว คุณอนุชาบอกตอนนี้พูดอะไรไม่ออกคนโคราช เนาะเอาอยาก สิฝาก คนทางบ้านทางใดนะบ่
มาทำงานที่นี่สองปีไม่เคยเจอเหตุการณ์รุนแรงขนาดนี้ตอนนี้อยากกลับไทยมาก
ประสานไปยังสถานทูตแล้วคาดว่าน่าจะได้บินกลับภายในสัปดาห์นี้
ทั้งหกคนนี่พี่หูจักเบิดบ่
ครับรู้จักรู้จักเบิดครับเฮ็ดงานนำกันครับเฮ็ดงานนำกันแต่พักคนละตึกครับ
สถานการณ์ล่าสุดตอนนี้ ผมก็บ่ทันรู้หลายเนาะครับ เพราะว่าผมออกมา
เปอร์เซ็นต์ครับเพราะว่า นอนนอน
กลุ่มฮามาสนี่อาจจะแฝงตัวอยู่ก็ได้ ผมก็บอกบ่ออกนะครับ ก็คือว่าสถานการณ์ณตอนนี้ หลายๆครั้งที่ผมที่ผ่านมาน่ะ ผมบ่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ แบบรุนแรงขนาดนี้เลยครับ
ชื่อหกชื่อที่คุณอนุชาโพสต์เอาไว้

ชื่อแจ็คด้วยนะฮะ เราก็ตามจนเจอนะครับ ค่ะ
วันนี้คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเราไปที่บ้านของคุณแจ็คนะฮะ
คุณแจ็คชื่ออนุชาเหมือนกันนะแต่ชื่อจริงคืออนุชาโสภากุลนะฮะ
อายุยี่สิบแปดปีเป็นหนึ่งในหกที่เสียชีวิต
ตามที่คุณอนุชาบุญญสารได้บอกเอาไว้เนี่ยนะครับ
นี่ฮะได้คุยกับคุณย่านะคุณย่าของแจ็คนะครับ
คุณย่าอายุแปดสิบเอ็ดปีแล้วนี่นี่รูปของคุณแจ็คอนุชาโสภากุลที่เสียชีวิต
ย่าทราบข่าวก็ร้องไห้ย่าบอกย่าเลี้ยงหลานชายคนนี้มาตั้งแต่เกิดเลย
รักมากยิ่งกว่าลูกอีก หลานชายจะคอยดูแลดูแลย่าอยู่ตลอด
มีเงินเท่าไหร่ส่งมาให้หมด หลานชายเนี่ยขอไปทำงานต่างประเทศ
บอกว่าต้องการหาเงินมาใช้หนี้ให้ที่บ้าน แล้วมันก็มีเรื่องเกิดขึ้น
หลังจากรู้ข่าวว่าหลานเสีย ชีวิต ตอนนี้ ย่าบอก ได้แต่ภาวนาว่า ขออย่าให้เป็นหลานจริงๆเลยโอ้ยบ่ทันได้มีผู้แข่งแล้วเขาบ่อยาก ให้เห็นหูจัก แม่ป่วยอยู่ แม่ก็เดินบ่สำบ
หากย้อนเวลากลับไปได้จะไม่ยอมให้หลานชายไปทำงานที่นั่น
ตอนนี้รักและคิดถึงหลานชายคนนี้มาก
เพื่อชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของครอบครัว
ใช่ค่ะก็อยากจะดูแลครอบครัวค่ะอยากจะหาเงินมาใช้หนี้
จะมีงานอะไรที่มันจะได้เดือนละสี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่น
ถ้าทำอยู่เมืองไทยมันก็เหมือนที่คุณย่าบอก
หลานชายบอกมันก็ได้แค่หาเช้ากินค่ำ
คุณปู่นะครับบอกว่ารู้ข่าวเมื่อเช้าเหมือนกัน
ตอนนี้ยังไม่อยากจะเชื่อว่าหลานชายเสียชีวิต
ขอรอคำยืนยันอย่างเป็นทางการก่อนก็แล้วกัน
พ่อกับแม่ของหลานชาย บอกว่าเดี๋ยวรอฟังข่าว
จากทางจังหวัดอยู่ค่ะแต่ว่าอันนี้คือเพื่อนคนงานเขาแจ้งมา
ขอให้ปฏิหารมีจริงนะฮะ เดี๋ยวค่อยตามกันต่อนะครับเหตุการณ์นี้